ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันนี้เทคโนโลยีนี่มันรวดเร็วมากจริง

ทำให้การตรวจผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลทำได้ง่ายมากขึ้น
แล้วก็สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
หลายคนก็เลยมองว่าความสำคัญของการตรวจแบบเรียงเบอร์

วันนี้เรามีคำตอบมาฝากติดตามกันได้จากรายงานค่ะ
หลังการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกงวด
ละอองศรีกรอบเกลือเจ้าของแผงหนังสือย่านตลาดบางเขน
จะต้องไปรับเรียงเบอร์จากร้านขายส่ง
ที่อยู่ใกล้ๆกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำมา
วางขายหน้าร้านในราคาใบละ สี่ถึงห้า บาทค่ะ
บรรยากาศเราเคยไปไม่กี่ที่ไม่กี่ครั้งนะ
เพราะว่าใบตรวจพวกนี้มันจะมาเป็นเจ้า

มีหลายยี่ห้อ
อองศรีรับเรียงเบอร์มาครั้งละประมาณ หนึ่งพัน ฉบับ
แม้ว่าจะวางขายหลังวันออกสลาก
แต่ก็ยังขายได้แม้จะไม่หมดก็ตาม

ชินกับการตรวจรางวัลด้วยเรียงเบอร์
เพราะนอกจากจะได้ลุ้นรางวัลแล้ว
ยังมีสูตรคำนวณและวิเคราะห์เลขในงวดถัดไปด้วย

เพราะผู้ใหญ่เขาก็เล่นเน็ตไม่ค่อยเป็นเนอ
ตรวจไม่เป็นแล้วเขาก็จะดูสถิติ

อะไรของเขาก็ไม่รู้เขารู้ของเขาเอง
ละอองศรีบอกว่าบรรดาเรียงเบอร์เหล่านี้

เพราะเลขเด็ดที่ถูกจัดพิมพ์อยู่บนเรียงเบอร์

แสวงหาโชคจากเรียงเบอร์ใบละ ห้า บาทนี้

อาจารย์ให้เลข คนให้เลข

คนที่มาซื้อเขาต้องเอาหลายหลายใบไปดู
ประกอบกันแล้วก็คิดเป็นเลข
แต่ปัจจุบันนี้สื่อเกือบทุกแขนง

ก็ได้ให้ความสนใจในการช่วยเผยแพร่ผลรางวัล
ประชาชนทั่วไปจึงเข้าถึงการตรวจรางวัล

ก็สามารถทำได้หลายช่องทางค่ะ

ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยก็จะมีหลาย ๆ เว็บไซต์
รวมถึงของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

สำหรับผู้ที่ต้องการจะตรวจรางวัลนะคะ
เพื่อให้มีความสะดวกและรวดเร็วแม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ
พลิเคชันที่สำนักงานสลากได้พัฒนาขึ้นมาโดยตรง
สามารถใช้ตรวจเช็คผลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่สามารถใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา

หรือจะเข้าไปในเว็บไซต์ของกองสลาก
ก็สามารถลุ้นโชคได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำเช่นกันค่ะ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน